คุณผู้ชมครับไปดูที่เรื่องราวของลุงพลนิดนึง
เหตุผลที่ต้องไปเพราะว่าข่าวเราเกาะติดทั้งสัปดาห์
ว่าก่อนสิบห้ากุมภาพันธ์จะมีการออกหมายจับ
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่

แต่ดูเหมือนว่าลุงพลก็คงจะไม่เครียดแล้วนะฮะ
เพราะว่าไปร่วมงานแต่งของยูทูบเบอร์คู่หนึ่ง

ร้องเพลงโปรดของเขาสิ่งเดียวที่อ้ายขอ

ที่ไปก่อติดเรื่องราวลุงพล

นะแล้วก็ถูกแขกเขาขอให้ไปร้องเพลงก็ขึ้นไป
ลุงพลก็ขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็

เจอตัวลุงพลคนดังกกอกแบบนี้ก็ต้องไปถ่ายรูปกันหน่อย
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบมาก่อนว่าลุงพลจะไปด้วย
ก็หยิบมือทงมือถือมาถ่ายคลิปกันไปนะฮะ
พอไปถามเรื่องของกระแสข่าวว่าจะมีการออกไหมจับ
ลุงพลตอบสั้นว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทนายดำเนินการแล้วไปนะฮะ
ก่อนที่จะขอตัวกลับแล้วก็กลับมาเลยก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับ
ส่วนเรื่องของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ป้าแตนไปแจ้งความที่สภ.กกตูมนะครับ
เนื่องจากว่ามีคนที่ไม่หวังดีเอาเลขบัญชีไปเปิดรับเงินบริจาค
ใช้บัญชีธนาคารทกศสาขาดงหลวงชื่อบัญชีทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์
นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็มีหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษ
คดีอาญาไปที่สภกกตูมให้เอาผิดกับนางสาวสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนครับ
ในข้อหาแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ
หรือแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานนะซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นนั้นหรือประชาชนเสียหาย
โดยระบุแบบนี้ว่าหากบัญชีดังกล่าวมีคนแอบอ้างจริงบุคคลที่แอบอ้างก็ไม่สามารถจะเบิกเงินได้
และนายอัจฉริยะยังอ้างว่ามีข้อมูลด้วยว่าป้าแตนเนี่ยได้ไปเบิกเงินในบัญชีนี้ออกมาแล้วด้วย อ้าวหมายความว่ายังไง ค่ะ
จึงขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกับธนาคารในการขอเอกสารคำขอเปิดบัญชี
เป็นรายการเดินบัญชีทั้งหมดและยอดเงินคงเหลือในปัจจุบัน
รวมถึงให้ดูกล้องวงจรปิดว่าใครไปเบิกเงินไปถอนเงินแล้วลายมือชื่อเป็นของใคร
ว่าใครเป็นเจ้าของบัญชีตัวจริงแล้วทำไมป้าแตนถึงไปแจ้งความว่ามีคนแอบอ้างอะไรแบบนี้
ซึ่งหลังจากนี้นายอัจฉริยะจะลงไปพื้นที่สภกกตุมเพื่อไปแจ้งความด้วยตัวเอง
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ในการตรวจสอบว่าเงินในบัญชีนี้ใครเป็นคนเบิกแล้วใครเป็นคนเปิดบัญชีกันแน่
เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะไปนะฮะ ส่วนความคืบหน้าในคดีบุกรุกป่าสงวนแล้วก็คดีตัดไม้ในป่าสงวนแห่งชาติก็รายงานว่าเดี๋ยววันจันทร์คือพรุ่งนี้ สิบห้ากุมภาพันธ์ ครับ
ตำรวจสภกกตูมเตรียมเชิญนายนิ่มเงินนามนะฮะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกแล้วก็ผู้ใช้ยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าจิมมี่เรื่องจริงชาแนลเนี่ยไปพบกับพนักงานสอบสวน
กรณีที่ป่าไม้เนี่ยไปร้องทุกข์กล่าวโทษลุงพลกับพวกรวม สิบสาม คน และก็มีคลิปที่คนชื่อจิมมี่เนี่ยเขาไลฟ์เอาไว้ในยูทูบเบอร์เนี่ยนะฮะนะในนั้นก็จะมีป้าแตนด้วย
ฐานร่วมกันตัดไม้ห่วงห้ามประเภทกรในพื้นที่ป่าสงวนจำได้ใช่ไหมต้นนนทรีย์
ที่ไปตัดไปถางแล้วก็ทำให้เป็นพื้นที่ลานในการก่อสร้างพญานาคต่างนะฮะ
เพื่อให้ทางด้านของผู้ใหญ่นิ่มกับนายจิมมี่ยืนยันตัวตน
หลังจากนั้นก็จะมีการออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดสิบสามคน
รับทราบข้อกล่าวหากันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ในเรื่องของลุงพลแล้วก็ที่บ้านกอกนะครับ